พาไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะมีบ้านหลังนึงนะคะ
อยู่ในอำเภอวังทองคนร้ายบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็เอามีดจะแทงภรรยาเจ้าของบ้านตัวเจ้าของบ้านเขาออกมาช่วย
กลายเป็นว่าตัวเองโดนแทงไส้ทะลักและเสียชีวิตค่ะ
คือเมื่อวานเมื่อวานนี้ประมาณสักสองทุ่มอะนะคะ ที่บ้านใหม่ลำกระโดน ครับ
ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตำรวจสพวังทองก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตคือนายประเสริฐอายุห้าสิบหกปีค่ะก็เป็นเจ้าของบ้าน
หงายจมกองเลือดอยู่พื้นปูนหน้าบ้าน
ไม่ใส่เสื้อนะคะใส่กางเกงสีดำตัวเดียว
ถูกแทงที่คอที่ท้องที่หลัง
ไส้ทะลักออกมาจากหน้าท้องเลยนะคะ
ขออภัยที่ให้ข้อมูลอย่างละเอียดแบบนี้นะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันเห็นถึงลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายไง

ส่วนคนเจ็บอีกรายชาวบ้านนำส่งโรงพยาบาล
ก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวจิราวัลอายุสี่สิบเจ็ด
ถูกแทงเขาที่ไหล่ขวาที่ขาด้านซ้าย
ล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ผู้เสียชีวิตกับภรรยาเขาอยู่ด้วยกันได้ปีนึง
มีอาชีพขายผลไม้ตามตลาดนัด
ช่วงเย็นกลับมาจากขายผลไม้
ที่ตลาดนัดด้านหลังมหาวิทยาลัยนเรศวร

นายประเสริฐไปล้างหน้าที่ห้องน้ำหลังบ้าน
นางสาวจิราวัลได้ยินเสียงคนที่บริเวณห้องครัว
เดินไปดู อ้าวมันเป็นคนร้ายผู้ชายตัวสูงใหญ่เลย ครับ
หมวกม่วงปิดบังใบหน้างัดหน้าต่างเข้ามาค่ะ
เดินตรงปรีมาจะเอามีดแทงนางสาวจิราวัล

ก็เลยวิ่งออกมาจากห้องน้ำพยายามจะช่วยภรรยา

นายประเสริฐกับภรรยาคือพยายามจะวิ่งหนีกันแล้วนะคะ

คนร้ายวิ่งตามแทงนายประเสริฐจนล้มและเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
และคนร้ายก็หลบหนีไปท่ามกลางความมืดค่ะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสพวังทองเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานหก
ลงพื้นที่ไปเก็บวัตถุพยานสอบปากคำพยานแวดล้อม
รวมถึงข้างบ้านด้วยแล้วก็มีมีดพกสั้นนะคะ
ที่มันตกอยู่ในบ้านสิ่งต่างเหล่านี้มันจะเป็นหลักฐานหมดเลย

เดินปูพรมในสวนส้มโอของผู้เสียชีวิต

จนไปที่หลังบ้านมันเป็นป่าไผ่ติดกับลำน้ำ
ตรงนั้นน่ะสำคัญเพราะว่ามันมีร่องรอยการก่อกองไฟ
แล้วมันเหลือเป็นเท่าฐานนะคะ
ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้มันจะมีวัยรุ่น
ที่แอบลักลอบเข้ามาอยู่ในสวนส้มโอของผู้เสียชีวิต
แล้วก็มาหาปลาในลำน้ำ
แต่ไม่แน่ใจนะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
จะมีส่วนรู้เห็นกับเหตุฆาตกรรมนี้หรือเปล่า

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาสอบปากคำเพิ่มนะคะ

นายวีรวัตรอายุสามสิบเอ็ดปี
บอกว่าประเด็นของฆาตกรรม
คาดว่ามันตั้งไว้หลายอย่างนะคะ

ได้เงินก็จะเก็บเอาไว้ที่ตัวไม่ยอมฝากธนาคาร
แล้วมีเงินเป็นแบบหลายแสนนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม

อาจจะมาก่อเหตุเพื่อหวังจะชิงทรัพย์หรือเปล่า
อกจากนี้มันมีอีกประเด็นนึงที่พ่อชอบเล่นเฟซบุ๊ก
ชอบลงรูปผู้หญิงในสตอรี่
อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือเปล่า
ที่ภรรยาใหม่ก็คือเป็นแม่เลี้ยง

พ่อเรามีปัญหากับใครไหม
ปัญหาส่วนตัว โดยโดยส่วนรวมเขาก็จะไปขายของไป
เท่าที่ทราบข่าวที่เขามีปัญหาทะเลาะอะไรกันบ้างไหม ไม่มีอะครับแต่เนี่ย ผม
แต่ว่าไม่ใช่รูปของผู้หญิงคนนี้ครับ เพราะนับจากเวลาที่เจอกับย้อนหลังไปในเวลา เป็นผู้หญิง
โพสต์ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบเวลาที่เขาจะแทงกันเลยครับ

แล้วก็เกิดอะไรมีอะไรกันอย่างนี้มาแทงกันตอนนี้ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นนู่นครับทางเมียเขาอะ

ของพ่อผมโพสต์สตอรี่เอารูปผู้หญิงลงคนอื่นนะครับ
แต่มันเป็นรูปเก่าที่เขาส่งมาให้ผมจากเมษาแล้วครับ

อ๋อแล้วอาจจะแฟนใหม่พ่อเนี่ยไปเห็น อาจจะเกิดหึงหวงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

เขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงด้วยหรือเปล่า
ภรรยาคนที่บาดเจ็บคนนี้ค่ะคือเป็นภรรยาใหม่นะคะ
ลูกก็เป็นลูกกับภรรยาคนเก่า
เขาก็เลยสงสัยว่าหึงหวงไหมที่พ่อชอบโพสต์ภาพผู้หญิง
มีนายอดุลอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาเป็นพี่ของอดีตภรรยาผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าปกติตัวผู้เสียชีวิตก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แต่กับภรรยาใหม่ที่อยู่ด้วยกันตอนนี้
ก็ไม่รู้นะว่าเขานิสัยใจคอเป็นยังไงไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่
แต่ตัวผู้เสียชีวิตเขาขยันชอบทำมาหากิน
มีสวนส้มโอตั้งหลายไร่เนี่ยถือเป็นคนมีฐานะนะ
แต่ไม่ชอบเอาเงินไปฝากธนาคารชอบพกเงินสดติดตัว
แล้วก็เงินสดติดตัวอยู่ที่บ้านเยอะเลยชอบใส่ทองด้วย
ทองน้ำหนักตั้งห้าบาทไม่รู้ว่าคนร้ายเห็นทรัพย์สินตรงนี้
แล้วตั้งใจจะมาก่อเหตุชิงทรัพย์หรือเปล่า
ส่วนที่ผู้เสียชีวิตใส่กางเกงในตัวเดียวก็เป็นเรื่องปกติ
เวลาอยู่บ้านกับภรรยาเขาก็แต่งตัวแบบนี้แหละ
เหมือนกับใส่กางเกงในกางเกงขาสั้นตัวเดียวอะค่ะ ครับ ผมอยู่กับมันตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีที่จะเตะตีอะไรก็ใครก็ไม่มีครับเป็นคนดีไม่ค่อยอะไรครับคนนี้ ไอ้เรื่องปัญหากับชาวบ้านไม่มีเลยเนี่ยไม่มีเลยครับ ไอ้เรื่องประเด็นนี้ตัดทิ้งไปได้เลยครับ อืม อืม ปกติจะพกเงินเยอะไหมมีทองมีอะไรไหม อืมเออเขามีเขาเป็นคนที่ค้าขายไงเขา จะไม่ค่อยเงินฝากธนาคารเขาจะเก็บใส่กับตัวเขาไว้ส่วนมาก
นะแต่พวกมันเยอะอย่างเงี้ยนะมันจะเป็น
นวนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ วันนี้นะคะญาติก็ได้ไปรับศพของผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราช
นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดใหม่ทรายมูล
ทีมข่าวได้คุยกับอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
อายุห้าสิบปีก็บอกว่าเลิกรากันไปสองปีกว่าแล้ว
เพราะว่าสามีค่อนข้างเจ้าชู้
พอเลิกกันก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
มีแค่ลูกชายสองคนที่ยังไปมาหาสู่อยู่นะคะ
ประเด็นที่ว่าสามีอดีตสามีเนาะชอบพกเงินสดเนี่ย

ตอนที่อยู่ด้วยกันก็ชอบพกเงินสดติดตัวเป็นประจำเลยค่ะ
ก็ด้วยความที่เป็นพ่อค้าต้องมีเงินหมุนเวียนในการค้าขาย
ส่วนภรรยาใหม่ที่เขาอยู่ด้วยกันตอนนี้

เธอก็ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ว่าเขานิสัยใจคอเป็นยังไงนะคะ
เท่าที่รู้มาก็ไม่แน่ใจว่า

คนร้ายตั้งใจจะมาก่อเหตุชิงทรัพย์หรือเปล่า
มองว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างแหละ

หรือว่าเรื่องชิงทรัพย์นะคะ ครับ

มันทำเกินไปไงมัน

มัน ใจคอมันทำด้วยอะไร

ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวคนก่อเหตุนะคะ
ส่วนภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาก็อาการดีขึ้นแล้วเขาก็ถูกแทงเหมือนกัน
ก็สามารถให้กันได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ตำรวจบอกว่าคาดว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
แต่ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของการชิงทรัพย์ทิ้งนะคะ
คือถ้าจับคนร้ายได้ลักษณะการก่อเหตุแบบนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิการค่ะ